กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายครูมานิตสังพุ่มพรรคเพื่อไทย
ผู้แทนเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยประสาท
ประกาศหวานข้าวสารหอมความพร้อมวัฒนธรรม
ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นผมกราบขอบพระคุณคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้าน ในสภา
ท่านสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้าน
พร้อมด้วยเพื่อนผู้แทนจากพรรคเพื่อไทย
ที่ได้ให้ผมได้ขึ้นมาแสดงในการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ ครั้งสุดท้ายของสภาในยุคนี้
และสิ่งแรกที่ต้อง กราบเรียนว่าผม ดีใจอย่างยิ่งครับ
ที่ท่านประธานได้หายป่วย แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ในสภา
แล้วก็ขอให้ท่านประธานจงแข็งแรง
แล้วก็อย่ามีเจ็บไข้ได้ป่วยมาเบียดเบียนต่อไปครับ

เรื่องที่สองครับท่านประธานฮะ
ผมได้รับโทรศัพท์จากพ่อค้าแม่ค้า
ที่ร้านทองร้านเพชรแถวเยาวราช
ว่าการอภิปรายสองสามวันนี้เนี่ย

ก็บอกว่า เห็นผู้แทนกลุ่มหนึ่งพร้อมด้วยคุณนาย
ไปซื้อเพชรซื้อทองกันเมื่อวานเนี่ย
หลายคน แล้วได้ข่าวว่า
อภิปรายโหวตเสร็จก็จะไปซื้ออีก
เขาบอกผมไปเรียนบอกคุณหมอชนละนานว่า
ขอเดือนละครั้งได้ไหมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมบอกไม่ได้ท่านประธาน
เพราะว่ากฎหมายให้ ปีละหนึ่งครั้ง

ห้าหนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ
สองวัน สามวันก็ว่าได้
เราอภิปราย ในความล้มเหลวทุกมิติ
ของชายชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ทั้งเศรษฐกิจล้มเหลว ทั้งเรื่องคอร์รัปชัน ทั้งปัญหายาเสพติด ปัญหาต่างๆสารพัด
ท่านดูเหมือนว่ามาเที่ยวนี้เนี่ย มาแปลก มามีอาการยิ้มแย้มแจ่มใส
เหมือนคิดที่เขาว่าจะได้ไปต่อ จริงๆผมเตรียมเรื่องอภิปรายเรื่องอื่นครับท่านประธาน
แต่เมื่อวานเนี่ย ผมเห็นบรรยากาศ ในห้องประชุมสภาแห่งนี้ ตอนพี่ใหญ่ คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ขออนุญาตที่เอ่ยนามไม่เสียหายนะ ชี้ไปที่น้องเล็ก ว่าคนนี้ปฏิวัติ
ผมกลัวว่าคนนี้จะปฏิวัติต่อ เพราะว่าท่านชูมือท่านประธานเห็นไหมครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนกับพอใจ
เพราะวิกฤต เรื่องการเมืองเนี่ยท่านปวดหัวมาทั้งชีวิตเมื่อ มาเป็นนายกรัฐมนตรียุคที่มีสภาผู้แทนราษฎร
แล้วเมื่อวานท่านพูดคำหนึ่ง ผมตกใจครับท่านประธาน ท่านบอกว่าสัมปายะ ปะ นะ เป็นที่แก้ปัญหา
ผมจะลุกขึ้นประท้วงบอกท่านท่านเรียกชื่อผิด
ตรงนี้ก็เรียกว่าสัมปายะสภาสถาน ถามว่าทำไมที่ท่านพูดท่านไม่เคยมา
ปีหนึ่งท่านมาสามครั้ง มาวันเสนอขอเงินหรืองบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครั้งที่สอง มาเวลาพรรคฝ่ายค้าน ขอ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญหนึ่ง

นอกนั้นท่านไม่เคยให้เกียรติ แม้แต่ท่านรองประธานสุชาติตันเจริญ
เคยพูดในที่ประชุมแห่งนี้ หลายครั้งหลายครา
ว่าถึงนายกไม่เคยมา รัฐมนตรีก็อยากขาดในการตอบกระทู้ตตอบยติ
ถ้ามาชี้แจงมาตอบมาเล่าให้ฟังกันเรื่อย
ผมเชื่อว่าคุณหมอชนละนานแล้วก็คณะวิบฝ่ายค้าน
คงจะไม่ต้องใช้เวลามากหรอกครับ
ที่ใช้กันสามวันสี่วันที่ขอกันไปนี่
เพื่อย้ำแล้วย้ำอีกให้พอได้เข้าสมองของท่านนายกด้วย
ท่านครับ กรุงเทพกลางแปลงเนี่ย
หลังจากก็เลือกตั้งผู้ว่าราชการเสร็จเนี่ย

ไม่รู้ก็เอาอะไรมาคิดเทียบเคียง
เขาฉายภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องเดียวท่านประธาน
สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง
นำแสดงโดยแดงใบเล่
แล้วก็แดงเบเล่ไปปรากฏตัวที่หน้าสาวะศาลากทม.

ตั้งแต่สองห้า

แต่ผมไม่กล้าใช้หรอกครับมันเป็นหนังสด
ว่าอะไรครองเมืองผมใช้อย่างนี้ดีกว่าเพื่อความสละสลวยให้เกียรติท่าน
ประยุทธ์และคณะครองเมือง
นำแสดงโดยตู่ไบโพล่า
เดี๋ยวพี่น้องผมที่สุรินทร์ตกใจ
เอ๊ะครูมานิดเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษไบโพล่า
ผมอยากสาธยายให้พี่น้องผมฟังว่า
ไบโพล่านี่มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง
มันเปรียบเสมือนโลกลักกระปิดลักกระเปิดก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้
อารมณ์แปรผันแปรเปลี่ยน

เดี๋ยวผมสถาธยายให้ฟัง
แต่พอมาสามสี่วันนี่ท่านก็บอกว่า

ประเทศไทยจะอยู่ภายใต้คนเป็นไบโพล่ากับคนเป็นตลกเลยครับ

ที่ผ่านมาแปดปีเนี่ย
มันบอบช้ำขนาดไหนแล้ว
เพราะท่านมองกับพวกเรามอง

เขาขึ้นป้ายพ่อค้าแม่ค้าเยอะครับ
ขายนา ขายไร่
ขายรถยนต์ขายตึก

แต่เศรษฐกิจดีในยุคท่านประธานในยุคเรานี่

จับใช้สอยกันอย่าง

ล้วงกระเป๋าซ้ายเจอตังค์

ประธานเป็นนายกมาสองสมัย
เป็นประธานสภามาหนึ่งสมัย

หัวหน้าพักผมคุณหมอชนละนาน
หมอชนละนานนี่เป็นนักเลือกตั้งนะครับ
สุภาพบุรุษทางการเมืองคนหนึ่ง
ผ่านการเลือกตั้งมาห้าสมัย

บุคคลที่ผม ชื่นชม
ผมทำกระเป๋าเดินถือเลย
เพราะผมชื่นชมในความเป็น

มันจะไปเข้าใจยังไงกับคนเป็นไบโพล่า

ที่แกต้องเปลี่ยนตกใจตะกี้นี่

คนแรกของประเทศไทยที่ไปเมืองนอก

แต่ท่านคุยกับพวกผมไม่รู้เรื่อง

ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล

ที่อยู่ร่วมรัฐบาลเสียคนไปแล้วครับ

ผมจะอยู่กับคนที่มาจากการเลือกตั้ง

เรื่องผู้แทนราษฎรให้มีที่มา
จากรัฐธรรมนูญปี
ใบเดียวให้มีสองใบ

จากร้อยห้าสิบเหลือร้อย
เลือกที่คนรักเลือกพรรคที่ท่านชอบ

ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ผมสงสาร เพื่อนผมครับ
แต่วันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีแล้วไม่รู้ว่ายังเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ชื่อสาธิตปิตุเตชะ หรือคุณตี ผู้แทนจากระยอง
เป็นประธานกรรมาธิการ ออกมาให้สัมภาษณ์ดิบดี
แล้วก็อย่างน้อยมีมือกฎหมายจากพรรคการเมืองที่อยู่รัฐบาล
มาบอกว่าเอาอย่างนี้แหละร้อยหารร้อยหาร ปรากฏว่า
เต็งหนึ่งมาตลอดครับ สุดสุดมีผลไปกระซิบบอกผม
ว่าลุงป้อมก็จะเอา ร้อยหาร
แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธานครับ โหวตเสียงกันมาประเภทที่ว่า
ไม่คาดคิดกันมาก่อนแล้วมันไม่ถูกต้องกับรัฐธรรมนูญ
ที่แก้ไขแล้ว นี่ก็เรียกว่าตลปัด
แก้ไขโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยไปเอาห้าร้อยงาน
ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่ากลัว เอามาเถอะแบบไหนก็ไม่กลัว
ผ่านการเลือกตั้งมาเจ็ดแปดครั้งแล้ว
เลือกจังหวัดละคนก็จะเอาเลย ตกก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
แต่ขอให้มันเดินไปตามคันลองคลองธรรมของระบอบประชาธิปไตย
ที่นานาระยะประเทศเขาเห็นแล้ว
ว่าบ้านเมืองยูน่ะใช้ได้ น่าจะมาลงทุน
นี่มันมีผลถึงเศรษฐกิจเขาถึงบอกว่าประชาธิปไตยกินได้ไง
ในยุคเพื่อไทยในยุคประชาธิปัตย์
พอมายุคนี้เขาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ
เพราะกลับไปกลับมา นี่ได้ข่าวอีกแล้ว
จะกลับมาเป็นร้อยอีกแล้วเพราะไอ้คนรอบข้างนี่แหละครับ
เอาอย่างนั้นนายเอาอย่างนี้นาย
ตะกี้ก็ปวดหัวกันนานระหว่างลุงตู่กับลุงป้อม
ลูกน้องลุงตู่ก็อยู่แบบหนึ่งลูกน้องลุงป้อมก็อยู่แบบหนึ่ง
พี่ป้อมก็น่าเป็นนายน่าจะเอาสักหกเดือนนะครับเป็นนายก
ก็ซ้ายกว่าก็อย่างนี้เองมันเป็นที่มาของบ้านเมืองมันเดินไม่ได้ทุกอย่าง
เพราะหวงแต่อำนาจเลยแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
แก้ปัญหาสังคมไม่ได้แก้ปัญหาคอรัปชันได้
นี่ผมกำลังจะติดตาม ไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายตัวเลข
ผมก็ตำหนิเจ้านายผมหมอชนละนานลึก
ยื่นทำไมตั้งสิบคนแต่พอไปมาแล้ว
บางคนมันตอบบนเวทีไม่ได้ แล้วจะไปแก้ปัญหาให้กับตาสีตาสายยายมียายมา
ที่บ้านได้ยังไงตอบผู้แทนว่าบริหารอย่างนี้เป็นยังไง
ยังไม่ได้เลยต้องขอกลับไปทำการบ้าน มันเคยมีบ่ครับรัฐมนตรี
ตอบไม่ได้เดินกลับไปขอทำการบ้านถ้าเป็นคดีความก็เรียกว่า
ให้ทนายไปแก้ต่าง เพื่อที่จะนำมาต่อสู้
นั่นก็แสดงว่าคุณมีพฤติกรรม นี่อภิปรายมาสามสี่ครั้ง
ไม่ไว้วางใจและทั้งเสนอแนะทั้งมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
มาตราหนึ่งห้าสอง ผมยังไม่เคยเห็นท่านนายกรัฐมนตรี
ได้ตำหนิติเตียนนายกได้เอาออกได้ปรับ ไม่มี
นี่รัฐมนตรียังไม่ครบเลยวันนี้ที่ปรับออกสองคน
ก็กลัวไงครับพอปรับออกแล้วมันกระเพื่อม
เพราะว่ากระเพื่อมด้วยตัวเองอยู่ไม่ได้เพราะต้องการรักษาอำนาจไว้อย่างเดียวไงครับ
ใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน นี่วันนี้ที่เขาพูดพูดมาขออนุญาตพูด
อย่าประท้วงนะประท้วงคนอื่นได้ประท้วงครูมานิตและเจ็บตัว
ที่เขาว่างูเห่างูเห่าเนี่ย ผมไม่รู้เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าเงินเด็กที่หน้าทำเนียบ
บอกผมว่าคนที่ไปอยู่ฝ่ายพวกฝ่ายค้านไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลน่ะ
ไปพบกับท่านนายกที่ทำเนียบหมดนายก ไม่ต้องตอบผมว่าไปจริงหรือไม่จริง
เดี๋ยวคอยดูวันลงคะแนน ถ้าพวกเหล่านี้ลงคะแนนให้นายก
ก็แสดงว่าไปพบกับนายกนายกให้โอวาทมาจริง
ถ้าเขาลงคะแนนไม่ไว้วางใจแสดงว่าเขาไม่ได้ไป
เด็กที่หน้าธรรมเนียบโกหกผม ผมจะนั่งดูอยู่นะครับ
ว่าจริงหรือเปล่าที่เขามีการรับนูนที่เขามีงูเห่า
ท่านเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา ที่เกษียณ
หรือมาเป็นประธานกรรมธิการแบบท่านสมชาย
แต่บังเอิญท่านมันไม่ใช่ขึ้นลิฟต์แหละครับ
ท่านก็จรวด แต่บ้านผมสสชีวิตที่เขาแข่งกันอะไร
จุดอะไร จุดบั้งไฟ ขึ้นไว
แล้วท่านมาเที่ยวพูดประชาธิปไตยออกออกข้างๆ
เขาไม่เชื่อหรอกครับใครก็ไม่เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อ แล้วท่านยอมหมดไม่ว่าเรื่องอะไรวันนี้
บ้านเมืองจะเป็นยังไงช่างมันท่านอย่ามาโม้อวดนะครับ
ว่าท่านทำงานไปเยอะ ยี่สิบล้านล้านนะครับ
ล้านต้องเงินวางแบงค์พันรถไฟจากหัวลำโพงไปสุรินทร์นี่
ไปกลับได้แปดเที่ยวนะครับต่อกัน

ผมมีเงินร้อยสองร้อยผมยังทำอะไรต่ออะไรได้เลย
แล้วสิ่งหนึ่งท่านพูดสองสามวันที่ผ่านมาผม ไม่สบายใจ
ท่านบอกว่าผู้แทนฝ่ายค้านเนี่ย ดูหมิ่นดูแคลนแต่ตำรวจทหาร
ไม่มี ผมยืนยันเลย ตั้งแต่ท่านนายกทักษิณ
ผมเป็นสสมาแล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ท่านนี่แหละเป็นนายทหาร

งบทหาร ปล่อย งบตำรวจปล่อย
แต่วันนี้ที่เขาพูดถึงทหารมากเพราะท่านมาทำเขา

ท่านมาถูกตามกระบวนการประชาธิปไตย
ที่เขาเรียกร้องประชาธิปไตยกินได้สิใครล่ะ จะไป พูดท่าน
ท่านบอกว่าอยู่ได้เพราะทหารใช่เพราะถ้าไม่ใช่ทหารท่านก็มาไม่ได้
แล้ววันนี้ท่านก็อยู่ไม่ได้ ไอ้พวกผมนี่อยู่ได้
ก็ไม่เห็นเป็นไรที่ผมเป็นกรรมธิการทหาร อยู่กับพี่สมชาย
ผมเป็นกรรมธิการตำรวจอยู่กับท่านนิโรธประธานวิปฝ่ายรัฐบาล
เราไม่เคยรังเกียจทหาร ไม่เคยไปต่อแยไม่เคยทำร้าย
มีแต่พูดจาโดยเฉพาะท่านประธานนิโรธพูดทาออมชอม
ยิ่งท่านประธานสมชายพลเอกสมชายน่ารัก
แต่ท่านเองมันหลายอารมณ์ บางทีก็ดีบางทีก็ครึ้มร้าย
ถ้าท่านเล่นตลกก็ตลกให้ตลอด
เพราะผมนี่เป็นแฟนหม่ำเท่งโหน่งอยู่จะได้เป็นแฟนท่านอีกคนหนึ่ง
แต่นี่ตลกไม่จริง ตลกแกล้ง
แกล้งนู่นแกล้งนี่ ไปกำแพงเพชรก็ชูกล้วย
พอเขาพูดเรื่องกล้วยท่านก็ให้เข้าบรรยากาศ
นี่วางแผนไว้สามยุทธศาสตร์ออกมา

จะขอต่ออีกสองปี เพราะว่าไปศึกษาแล้ววันที่ยี่สิบสี่สิงหานี่
อาจจะได้ไปต่อพอไปต่อก็ไปชนตึก
เพราะรัฐมนูลมีผลมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
พอปีหกแปดก็ครบ แปดปีก็ต้องออก
แต่ถ้าเด็กนักเรียนที่ผมสอนอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แปดปี
ของนายกนี่เขานับหนึ่งถึงแปดท่านครบวันที่ยี่สิบสี่สิงหา

ท่านอยู่ต่อก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมจะได้อ่านไลน์
ที่เขาตำหนิตีเตียนท่านนี่โอ้ยเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่ชาวบ้านชื่นชมมากที่สุดในไลน์ครับ
ชื่นชมท่านจริงๆผมยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนเลยครับ
บางทีผมต้องลบออกปิดปิดปิดปิดปิดปิด
เพราะผมไม่ใช่ศัตรูท่านผมนี่ในสภานี่ผมยืนยัน
แต่บังเอิญผมชอบพรรค ไทยรักไทย
พรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยมากที่สุดเท่านั้นเอง
เพิ่มรายได้ขยายโอกาสทำมาสำเร็จทุกครั้งแล้ว
ท่านอย่าไปตำหนิอย่าไปฝันร้ายถึงเขาเถอะครับ
แต่ของท่านก็ประสบผลสำเร็จครับ มั่นคง คือหนี้มั่นคงครับ
มั่งคั่งหนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน มั่งคั่ง
แล้วก็ยั่งยืนยั่งแน่นอนครับไปถึงชั่วลูกชั่วหลานครับนี่
เพราะมันหมดกันแล้วดิครับ มันไม่เหลือกันแล้ววันนี้
นี่คือสิ่งที่ท่านบริหารแล้วสองสามวันนี่เขาตำหนิแต่ท่าน
ผมก็นั่งฟังด้วยความเจ็บปวดผมเจ็บปวดไปถึง
ญาติท่านเขาคิดอย่างไรล่ะที่ท่านมาให้เด็กเมื่อวานเนี่ย
ด่าไอ้ผมด่าไม่เป็นไรหรอกครับเพราะผมก็รับเงินผู้สูงอายุแล้ว

แต่ผมอาจจะเดือดร้อน เพราะผมจะต้องเสียค่าไฟค่าน้ำ
แต่ท่านไม่ต้องเสีย ราชการทหารก็ออกให้
นี่ก็ถือว่าเป็นบุญญาวาสนาบารมีของท่าน
นี่เป็นนายกก็จะครบแปดปีแล้ว นี่ถือว่าบุญญาธิการ
ใครจะกล้าด่าท่านตอนท่านเป็นทหารท่านจำได้ไหมท่านมาของงบ
ท่านขอแทนทัพบกทัพอากาศทัพเรือกองบัญชาการทหารสุดไปดู
เทปเก่าก็ได้ผมก็นั่งอยู่ เขายินดีหมด
เพราะเขาถือว่าท่านไปปกป้อง โดยเฉพาะผมมาจากครู
เราท่องไว้ตลอด ทหารคือผู้รักษาอาณาเขต
ไม่เคยเขียนไว้ในตำราเลยว่าทหารจะต้องมาปฏิวัติ
เพื่อเป็นนายกไอ้นี่มันผิดต่อหลักการ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมถึงบอกว่าพอแล้วเถอะ
เอาเถอะเมื่อท่านจะอยู่ให้มันครบ หรือจะออกสิงหา
นั่นก็เป็นวาสนาของท่านแต่ท่านอย่าไปต่อสิครับ
สงสารอนาคตของประเทศสงสารเด็กในวันหน้า
ผมนั่งดูแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่ง
ท่านไม่ดีท่านเกิดมาเพื่อมาเป็นนักการทหารจริง
ดูท่านเดินนะครับ โอ้โหเวลาท่านโมโหนักข่าวด้วย
ซ้ายแกว่งขวาแกว่ง หน้าตรงอกตรงไหล่พึง
แม่ยัง smart อยู่เลยนี่ตั้งเจ็ดสิบแล้ว
แต่เป็นนายกไม่ได้ครับ เพราะว่าคนเป็นนายกนี่มันหลายเรื่อง
นี่ท่านมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจวันนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงครับ

ผมประเมินแล้วครับผมให้ความเป็นธรรมนะครับ
คนแปดปีนี่ถือว่ามีวาสนาเยอะแล้ว

ยุคประชาธิปัตย์มาจนถึงวันนี้ยังไม่ได้เป็นนายกเลย

ตะกี้พรรคพลังประชารัฐทุกคนพูดถึงแต่พลเอกประวิตร
ถึงจะช้าไปหน่อยเดินก็ไม่เป็นไรอาจจะบริหารดีก็ได้
แต่วาสนาคนมันไม่เท่ากัน ก็ช่วยไม่ได้
แต่วันนี้ท่านคืนกลับไปเถอะครับ
กลับให้เด็กกลับให้กับประชาชน

ที่เด็กมันมาเรียกร้องที่จะไปที่ไอ้ค่ายทหาร
ผมเคยมาเรียกร้องในสภา ว่าตั้งโต๊ะเจรจาสิครับ
ถ้านายกที่มาจากการเลือกตั้งนายกประชาธิปไตยนี่
ตั้งโต๊ะเจรจาคุยกันไอ้นี่ไม่ยอมมาคุย
ประมาณหมดวันละสามสี่ล้านสามสี่ล้านตำรวจ
ทั้งเจ็บทั้งสองฝ่าย ก็เขาปกป้องท่านคนเดียว
วันนั้นถ้าท่านได้มาสภาผมบอกว่าท่านครับบอกท่านนายกสิครับ
ไปอยู่ลบบุรี เด็กดินแดงมันไม่ตามไปดอก
เวลาประชุมท่านก็บินมามาเซ็นหนังสือก็บินมา
มันแก้ปัญหาได้ถ้าไม่ตั้งโต๊ะคุยในประเทศนี้เนี่ย
การเจรจา การมาฟังปัญหาข้อมูล แล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ในระบอบประชาธิปไตยนี่มันเป็นหนทางแห่งการแก้ปัญหา
ท่านไม่ยอม ท่านไปต่างจังหวัด ท่านอย่ามาบอกนะครับ
ผมเป็นคนมารับท่านคนแรก ที่จังหวัดสุรินทร์
ผมให้เกียรติ ผมถือว่าไปสุรินทร์สุรินทร์ผมเป็นผู้แทนบ้านเมืองของผม
ผมให้เกียรติมารับท่าน เพราะท่านเป็นนายก ผมเป็นผู้แทนนำปัญหาของชาวบ้านมาบอก
น้ำแห้งน้ำแรงฝนตกข้าวไม่ขึ้นผมจำได้
แต่นั่นคือหน้าที่ผมทำหน้าที่แล้วผมด่าท่านสักคำไหมล่ะ
ตอนไปสุรินทร์ไม่ แต่ในสภาแห่งนี้ผมต้องมาทำหน้าที่
วงแหวนสามชั้น นี่ตอนเช้ามีคนถามผมว่านายกมาหรือยัง
ยังผมตอบเลยว่ายังถามว่าทำไม
รอบสภาไว้สองสามรอบ แล้วท่านจะอยู่ให้เหนื่อยทำไมอีกครับ
ผมว่าพักผ่อนเถอะครับประเทศนี้ของพวกเรา
ล้านคนนะครับไม่ใช่ของท่านคนเดียวไม่ใช่ของผมคนเดียว
ไม่ใช่ของท่านประธานคนเดียว ทำให้มันถูกต้อง
แล้วก็คืนประเทศเหมือนที่ท่านแต่งเพลงไว้
ประเทศไทยคืนความสุขคืนทุกอย่าง ผมเชื่อแน่ว่าบรรยากาศ
แล้วท่านอย่ากลับมาตอบผมนะครับอดีตเป็นใคร
ผู้นำที่ดีนี่เขาไม่แก้ตัวหรอกครับเขาแก้ไข
หาทางออก ไม่ใช่อะไรไม่ดีไปโยนให้คนก่อน
ถ้าอะไรมันมีปัญหามากไปโยนให้กับต่างประเทศ
ไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่ผู้นำที่ดีครับ
ผู้นำที่ดีคนที่มาเป็นผู้นำได้คือคนที่เขามาแก้ปัญหา
ยิ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาสร้างความเจริญ
ผมไม่ใช่ไม่รู้ภาษานะครับว่าน้ำมันมันแพง
แต่ในยุคที่มีวิกฤตนี่มันจะมีโอกาส
ให้กับผู้นำเสมอถ้าผู้นำ มีไอ้นี่ครับ
มีกึ๋น ตอนท่านเป็นทหารท่านเห็นไหม
เวลาเขามาประทะชายแดนต้องแก้ปัญหาได้
เพราะท่านเชี่ยวชาญในเรื่องการทหาร
แต่อันนี้มันปัญหาเศรษฐกิจสังคม
คอร์รัปชันยาเสพติดปัญหาโรงเรียน
นี่โรงเรียนก็ยุ่ง ตอนท่านปฏิวัติ
ท่านใช้มสิบสี่มสี่สิบสี่ไม่รู้ใครยุท่าน
ไปแก้กฎไปแก้เกณฑ์ไปแก้ระบบกระบวนการของการศึกษา
วุ่นไปหมด มีศึกษาเขตมีศึกษาภาค
การศึกษามันก็เดินไปช้า เพราะกระบวนการเนี่ยมันเยอะ
เพราะท่านไม่ได้เข้ามาศึกษาก่อนในพอท่านปฏิวัติปั้ง
ท่านนั่งทำเนียบเลย แล้วคนไปนั่งใกล้ท่านก็แล้วแต่ว่า
มีรัฐมนตรีคนหนึ่งชอบพูดว่ายุคนี้เศรษฐกิจ win-win
วินครับ ระหว่างกลุ่มทุนกับรัฐบาล
เพราะประเทศไทยเราวันนี้กำลังเหลื่อมล้ำเยอะที่สุด
คนจนนี่จนมหาปลัย
แต่คนรวยนี่รวยล้นฟ้ามีกลุ่มทุนรวยเพิ่มขึ้น
ไม่กี่คน แต่คนจนกระจายเพิ่มขึ้นมากขึ้น
นี่มาสะท้อนปัญหา ให้ท่านฟัง
พรรคเพื่อไทยนี่ไม่ได้ตั้งใจเป็นศัตรูกับท่านหรอกครับ
คุณหมอชนละนานนี่น่ารักในสภาพูดอีกแบบหนึ่ง
ข้างนอกนี่ สุภาพบุรุษเต็มตัวในสภาเนื้อหากันมาว่า
หลายคนที่อภิปรายนี่ เราเป็นคนไทยด้วยกัน
เราไม่ได้รังเกียจแต่นี่คือระบบครับ
มันเป็นปัญหาของประเทศ ตรงนี้สัมปยสภาสถานเนี่ย
มันเป็นที่สร้างความสุขที่แก้ปัญหาท่านยังแปลได้
ถึงแปลไม่ได้เต็มวันนั้นท่านก็แปลได้
แต่ต้องเอาคำแปลนี่ไปเป็นภาคปฏิบัติ
เหมือนวันนี้รัฐมนตรีที่มือไม่ถึงอะ
ก็ปรับปรับบอกได้บ้างกระเพื่อมก็กระเพื่อมสิ
ท่านต้องเอายุทธศาสตร์ทหารมาใช้สิ

ก็มือไม่ถึงแล้วจะอยู่ไงกระเพื่อมก็กระเพื่อมสิ

ก่อนจะหมดสมัยนี่ถ้าจริงๆแล้วอีกห้าหกเดือนนี่ปรับออกเลย
ไม่กลัวอำนาจใคร ไม่หวงอำนาจ
คนไหนเก่งเข้ามา อันนี้คนไหนเขาก็ไม่กล้าเข้ามา
ท่านเห็นไหมทีมเศรษฐกิจท่านแต่ละคน
ผมอยู่ในสภามาตั้งแต่ปีสี่สี่
ผมไม่เคยดูถูกดูแคลนใครแต่
สามารถเทียบชั้นได้ ว่าใครเป็นนักบริหาร
ทางด้านธุรกิจเหมือนท่านเก่งทหาร
คนเก่งทางด้านธุรกิจคนเก่งทางด้านสังคม
คนเก่งทางด้านวิชาการ คนเก่งทางด้านการศึกษา
เรามองออกเรามองรู้เราดูเราเห็น
ไม่ใช่จะแต่งตั้งใครก็แล้วก็ได้แล้วไปบอกว่านี่มานั่งบริหาร
บริหารยังไงไม่มีความรู้พื้นฐาน

ท่านจะไม่ให้บริหารประเทศยังไงล่ะครับ
กับคนจำนวนมากแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศร่ำรวยมหาศาล
เหมือนประเทศที่เขามีวัตถุดิบสำคัญ
แต่ คนไทยเป็นคนเก่งคนไทยเป็นคนที่มีความสามารถ
ท่านดูพื้นฐานเศรษฐกิจสิครับของสังคมไทย
แข็งแกร่งมายาวนาน
แก้ปัญหาได้ สร้างความเป็นอยู่ได้
มีรอยยิ้ม แต่มากดดันมาซีเรียสกันตะกี้เลยครับ
แล้วท่านก็มาสร้างความกดดันให้กับเขาอีก
ผมเรียนผ่านไปยัง ท่านผ่านประธาน
วุฒิสมาชิกนี่ปล่อยให้เขา มีอิสระบ้างนะครับ ถึงท่านแต่งตั้งผมว่าเขาก็ ชดใช้บุญคุณกันหมดแล้ว เลือกนายกก็เลือกแล้วไอ้นู่นก็ทำแล้วท่านจะบอกว่าอิสระมันเป็นไปไม่ได้
แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญครั้งแรก สองร้อยห้าสิบ คนจะหาสักห้าคนก็ไม่ได้
วันสุดท้ายก่อนโหวตเอาห้าร้อยกับเอาร้อยนี่
ผมถาม ผมก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ เป็นสวอยู่บ้าง
ว่าเอายังไง ธงยังไม่มา ใบสั่งยังไม่มี
รอธงรอใบสั่ง ผมก็เห็นใจครับ
เพราะวุฒิสมาชิกมีความรู้ระดับดรระดับศาสตราจารย์
ระดับนายพลเต็มไปหมด ผมมาฟังก็อภิปรายเรื่องอื่น
เก่งหมด เพราะวุฒิสมาชิกนี่โดยฐานันดรแล้วเป็นที่ปรึกษา
ของสภาผู้แทนราษฎรเปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยง
ไว้กันกรองกฎหมาย ไม่ได้มาใช้อำนาจเต็มเลือกนายก
นี่ก็หวังอีกตั้งแท่งอยู่สองร้อย
ยังไงก็นับไปสองร้อยห้าสิบพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ศูนย์

ยังไงมันก็แพ้ครับ ผมอภิปรายกันว่า
ยังไงเราก็สู้ไม่ได้เราแพ้แต่ผู้แทนในสภาท่านเห็นไหมครับ

พรรคเพื่อไทยร้อยสามสิบหกนี่ขนาดไม่มีบัญชีรายชื่อนะครับ
ของท่านมีบัญชีรายชื่อท่านอย่าบอกว่าท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
ไม่ได้นะครับนี่ห้ามตอบ ทางกฎหมายนี่ไม่ใช่
แต่พฤติกรรมน่ะพันเปอร์เซ็นต์
เที่ยวหน้าเพื่อไทยก็ชนะอีก
จะแก้ยังไงในชาวบ้านบอกว่าหีบแตก
เลือกเพื่อไทยเลือกก้าวไกลเลือกเสรีรวมไทยเลือกประชาชาติ

ถ้าพรรคไหนจะชนะก็จะเทให้พรรคนั้นไป
หีบแตก ทำยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ
เราไม่สามารถจะบังคับคนทั้งประเทศได้
ปล่อยเถอะครับอย่าให้ลูกโป่งมันแตก
ปล่อยไปอิสรภาพทางการเมือง
เขาถึงบอกว่ายุคประชาธิปไตยกินได้
ท่านเห็นไหมครับมีประเทศหนึ่งตอนเขาประชุม
ก็เพิ่งเชิญไปตะกี้เพราะผลประโยชน์ของเขา
พอเขามีผลประโยชน์เข้าไปแต่เขาเชิญเรื่องประชาธิปไตย
เขาเชิญเรื่องโลกเสรีเขาไม่ไป
วันนี้ท่านปล่อยเถอะครับพอแล้วท่านครับ
ปีไม่ได้น้อย เป็นนายกนี่ไม่ได้น้อยจริงๆนะครับ
โอ้ ไม่ธรรมดานะเป็นนายกแปดปี
มันก็ด่านฉะนั้นท่านปล่อยเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมก็กลัวว่า
จะได้กินเวลาของคนอื่นบังเอิญผม อภิปรายจริงๆแล้ว
ผมจะอภิปรายไม่นานแหละบังเอิญท่านนายกมานั่ง
ถ้าส่วนตัวผมกับท่านไม่มีอะไรกันจริงๆ
ชอบทุกพรรครักทุกคนแต่รักที่สุดก็พรรคเพื่อไทยเลยครับ
ไม่อยากเป็นศัตรูใครแต่นี่เอาหลักการมา
มาพูด ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่มาสร้างความเดือดร้อน
ให้กับประชาชนคนไทย แล้วไม่ได้มาบริหารแบบนี้
ไม่ได้ควบคุมรัฐมนตรี ก็เห็นไหมครับเมื่อสองวัน
ท่านประธานถึงท่านประธานไม่ได้มาในห้องประชุม
ผมเชื่อสนิทใจว่าท่านประธานไม่เคยขาดฟังการประชุม
เพราะท่านประธานมีวิทยุขนาดเล็กติดตัวไว้ตลอด
ท่านฟังหมด เปิดแผลกันมายุ่งไปหมด
แล้วบ้านเมืองมันจะไปได้อย่างไรล่ะครับ
เพราะท่านต้องการที่จะรักษาอำนาจรักษาตำแหน่งไว้
วันนี้ที่ผมกล่าวผมไม่ได้กล่าวเล่นๆนะครับ
ไปซื้อเพชรไปซื้อทองที่ขอขอบคุณหมอชลนาน
เศรษฐกิจล้านเพชรล้านทองดี ตัวเลขก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็เพราะไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ

ท่านประธานเป็นผู้แทนมาตั้งแต่ผมนุ่งขาสั้น
ท่านประธานไปปลาใสผมเนี่ยจับชายกางเกง

วัน วันนี้ผมมาเป็นผู้แทน
ผมมีความสุขครับยิ่งเวลาผมอภิปรายท่านประธานมานั่งผมมีความสุข
เพราะท่านประธานเป็นนักประชาธิปไตยไงครับ
ถึงท่านประธานจะบริหารผิดบ้างถูกบ้างได้รับการชื่นชมมาก
แต่ท่านก็มาจากการเลือกตั้ง ท่านก็เป็นนักประชาธิปไตย
นี่ผมอยากเห็นหมอชลน่านศรีแก้ว
ขึ้นไปทำหน้าที่ ถ้าไม่ดีนะหนักกว่าพลเอกประยุทธ์ครับ
พรรคเดียวกันผมจะมาอภิปรายในสภานี่แหละครับ
ผมจะมาอภิปรายเพราะผมเชื่อว่า คุณหมอฟัง
ท่านมาจากประชาชน ท่านได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน
ท่านก็ต้องเอาปัญหาประชาชนอย่างที่แท้จริง มาพูดกล่าวในสภาแห่งนี้

เห็นรูปคุณแพทองธารขึ้น เห็นรูปนู้นขึ้นตกใจกัน
ไปใหญ่ มันแปลกครับท่านประธานครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอบคุณ ท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ
คุณหมอชลนาน และคณะของพรรคเพื่อไทย
ที่ได้ให้เวลากับผมล่วงเกินมาหน่อยก็ ก็ถือว่า ได้แสดง
และท่านนายกมานั่งอยู่พอดีส่วนตัว ไม่ได้โกรธกันนะครับท่านนายก
ไม่ได้โกรธกันผมเจอน้องท่านพลเอกปรีชา
ผมนั่งคุยผมยังรู้เลยว่าท่านชอบกินขนมหวาน
ผมถามพลเอกปรีชาว่าท่านนายกประยุทธ์ชอบอะไร
แกชอบกินขนมหวาน ไม่ได้โกรธกันเลย
แต่หลักการความเป็นอยู่ของประชาชนนี่คือสิ่งที่ผู้แทนราษฎรต้องมาทำ
เขาจึงให้มีสภาผู้แทนราษฎรเขาจึงให้มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ให้มีการตรวจสอบไหมครับ ให้มีการตรวจสอบให้มีการติดตาม
ไอ้นี่อะไรพยายามหลบเลี่ยงกันอยู่ตลอด ก็ฝากไว้นะครับ
ถ้าโกรธอะไรผมก็ ก็โกรธเลยครับแต่ผมไม่โกรธท่านหรอกครับ
แต่ผมถือว่าแปดปีนานแล้วท่านนะครับ ก็ ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพที่ใช้เวลาในสภาแห่งนี้ขอบพระคุณมากครับ ครับ